เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่พิษณุโลกกันหน่อยอะค่ะ
เรื่องราวนี้เกิดในเขตวัดวาอาราม สลดใจมากนะคะ
เมื่อหนุ่มก่อสร้างรุ่นพี่ไม่พอใจรุ่นน้องชักมีดออกมาแทงคอจนเสียชีวิตแบบนี้
หลังก่อเหตุมือมีดเข้ามอบตัว อ้างว่าตัวเองตัวเล็กสู้ไม่ไหว

ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายบัญเจิดยิ้มช้อยเพื่อนคนงานด้วยกันหนีไปตั้งหลักกบดาน
พยานให้การบอกก่อนเกิดเหตุธีรยุทธ์กับบันเจิดดื่มสุราจากบ้านผู้รับเหมา
แล้วพากันมาดูดนตรีแก้บนที่วัดประหลักแรดระหว่างดื่มกินอยู่ด้วยกัน
โดยไม่แคร์ว่าอยู่ในเขตวัดวาอารามจู่ๆเกิดมีปากเสียงกัน
ก่อนทำร้ายชกต่อยกันชุลมุนผลปรากฏว่าธีรยุทธ์เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ
โดนมีดของบันเจิดปักเข้าคอจนล้มสุด
คุยกันแล้วก็ฝากพระกบันทร์เขาจำตัวมันอยู่บนตามเลยเขามันรู้จักกันไง
นายประทีปผู้รับเหมาซึ่งเป็นหัวหน้างานบอกทั้งสองคนเป็นคนงานใหม่
บรรเจิดพาธีรยุทธ์ที่เพิ่งพ้นโทษมาได้เจ็ดวันซึ่งเขารู้จักกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้อง
มาสมัครทำงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพิ่งเริ่มงานวันแรกเมื่อวันเสาร์กระทั่งเย็นวันอาทิตย์
พากันมานั่งดื่มเหล้าที่บ้านก่อนจะพากันมาดูดนตรีช่วงเกิดเหตุตนออกไปซื้อเหล้าพอดี
พอกลับมาก็พบว่าเกิดเรื่อง ต่อมานายประทีปพานายบรรเจิดมือมีดเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
เขาให้การว่าก่อนเกิดเหตุนายประทีปนัดเวลาให้มาเจอกันที่รถตอนสี่ทุ่มเพื่อกลับบ้าน
แต่พอถึงเวลานายธีรยุทธ์เดินแยกไปเพียงลำพังโทรศัพท์ก็ไม่มีทำให้เขาต้องให้เจ้าหน้าที่ช่วยประกาศตามให้กลับมารถ
เมื่อธีรยุทธ์มาถึงตนจึงตักเตือนสั่งสอนเพราะเห็นว่าเป็นรุ่นน้อง
แต่ทว่านายธีรยุทธ์ซึ่งอยู่ในอาการมึนเมาเกิดไม่พอใจตรงปรีเข้ามาชกต่อยจนเกิดต่อสู้กัน
ตนตัวเล็กกว่าจึงอาศัยเครื่องทุ่นแรงหันไปคว้ามีดปลอกสายไฟแทงเข้าที่ลำคอ
ให้เวลาสี่ทุ่ม มารวมกันเขาไม่มีโทรศัพท์
แต่คือเดินไปแยกไปเที่ยวคนเดียวผมก็ให้เขาประกาศเรียก
ถ้ายังไม่ลงไม่อะไรก็คือที่มันมีธุระครับ ครับ
แต่ว่ามาถึงอีกทีหนึ่งเขาเมามาเลยเมาแบบ
ซื้อกินต่างหากอะไรตรงไหนผมไม่รู้ครับ ผมก็บอกว่า ทีหลังก็อย่าไปอย่างนี้ให้เวลาเดินเที่ยวเดิน
ตำรวจคุมตัวบันเจิดไปสอบปากคำ
ที่โรงพักแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพิษณุโลก
งานนี้ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขนาดในวัดวาอารามยังกล้าก่อเหตุฆ่ากัน
ปฐมเหตุของเรื่องมาจากฤทธิ์สุราทั้งนั้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน